ในส่วนของการที่จะสรุปของตำรวจเนี่ยจะไปจะไปถึงมือผบตรเนี่ยประมาณวันอังคารหน้านะคะสรุปทุกอย่าง
แต่ว่าอย่างที่บอกแล้วว่ามันเป็นข่าวออกมาเรื่องของประเด็นความเร็วแล้วก็ประเด็นสารเสพติดแล้วเรียบร้อยว่าข้อสรุปคือหนึ่ง
ความเร็วกลับไปอยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดนะคะแล้วก็โคเคนตกลงมาจากการเสพนะคะเพราะฉะนั้นอันนี้จะไปถึงมือผบตรต้นสัปดาห์หน้า
เรียนขอตอนจบค่ะ เอาซะหน่อยเถอะค่ะ ตอนจบแล้วฮะ ได้ครับได้ครับในความเห็นผมนะฮะตอนนี้ได้ข่าวว่าตำรวจที่ตรวจพิสูจน์ความเร็วก็กลับคำแล้วใช่ไหมฮะ
อันนี้มันอาจจะเกิดจากผู้บังคับบัญชาระดับสูง สั่งให้เปิดปากใหม่หรือว่า ไถ่บาป นะฮะเพราะว่าเรื่องมันอื้อฉาวแล้ว
ไม่ทราบ เลยค่ะ ก็กลับมาพูดความจริงนะฮะหรือเป็นไปได้ที่พลเอกประยุทธ์เนี่ยตั้งคณะ ทำงานท่านอาจารย์วิชามหาคุณซึ่ง ท่านเก่งกาจในเรื่องการสืบสวนนะฮะท่านอาจารย์วิชาเนี่ยผม ยอมรับเลย ค่ะ
ก็ผบ.ตำรวจอาจจะกลัว เดี๋ยวก็ ผมว่าตำรวจเนี่ยเริ่มเริ่มออกมาคลายแล้ว แต่ตอนนี้เหลือเพียงแต่ในส่วนอัยการซึ่งเขามีกฎหมายรองรับเขาอยู่เนี่ยเขาอาจจะคลายยากหน่อย แต่ผมว่าคงไม่พ้นมือท่านนายกประยุทธ์นะ
ที่จะมีจุดยืนที่แตกต่าง สมมุติว่าเคยมีจุดยืนทำคืนข้างประชาชนมาตลอดข้างความยุติธรรมมาตลอดแต่พอแถลงข่าวมาในเชิงของอิงเข้าองค์กร
หรืออิงเข้ากับไม่เอาผิดช่วยเหลือพรรคพวกอย่างนี้นะครับ

ผมเชื่อว่าในองค์กรอายการก็ต้องถูกปรับตัวถูกตรวจสอบ

เชื่อทางไหนระหว่างทางฝ่ายอายการส่วนหนึ่ง
กับอีกฝ่ายของคณะกรรมการอายการ
จะต้องมีการตัดสินโดยประชาชน

ในส่วนตำรวจก็ต้องตรวจสอบอย่างชัดเจนนะครับว่า
ตรงไหนจุดที่มัน พลิกผันอยู่ตรงไหน

พนักงานสอบสวนชุดที่โดยชอบไหมในส่วนนี้

หรือว่าคณะชุดเดิมที่แต่งตั้งมา

ใครต้องรับผิดชอบที่ไม่ไม่เห็นแย้งอายการ
ในส่วนของกรมท ก็ต้องถูกเปิดเผยว่ามีการเมืองมาเกี่ยวข้อง
ไม่มีผลประโยชน์มาเกี่ยวข้องหรือไม่แต่ละคนที่ถูกบันทึกตรงนี้จะถูกเปิดเผยมาในสาธารณะให้เห็นว่าแต่ละท่านนั้นมีความเกี่ยวข้องกับคดีที่ทำให้กระบวนการยุติธรรมนั้นขาดความเชื่อถืออย่างรุนแรงมากกว่าสัตว์คดีหนึ่งได้อย่างไร
จะนำไปสู่การปฏิรูปกระบวนยุติธรรมแล้วก็ ในส่วนกรรมาธิการปปชสภาผู้แทนราษฎร
ก็พยายามที่จะทำหาคนที่ทุจริตประพฤติไม่ชอบให้ชัดให้ได้
ครับตอนนี้ผมขอเรียกร้องให้ตำรวจซึ่งเกี่ยวข้องในคดีนี้นะฮะ
แล้วก็ท่านอายการไม่ว่าระดับไหนที่เกี่ยวข้องและรู้เห็นเรื่องพวกนี้นะฮะ
ให้ออกมายอมรับผิดกับประชาชนผมผมว่า ก็จะได้รับการอภัยนะครับ
แล้วส่วนท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยก็ควรจะกำชับกำชาให้ท่านวิชามหาคุณเนี่ย
ให้รีบกระชับพื้นที่เพราะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สนใจนะฮะ
แล้วก็อาจจะ ถ่ายโทษที่แกปกครองประเทศมาได้นะฮะว่าทำไม่ดีให้กับชาวบ้าน
เขาด่ากันทั้งวันเนี่ยนะ อาจจะ อาจจะ คืน ตอนนี้ ขออนุญาต ขออนุญาต ขออนุญาตเสริมขออนุญาตเสริมนิดนึงคือในส่วนของนายกรัฐมนตรีเนี่ยยังไงก็มาถึงจุดนี้แล้วนะครับครับ ค่ะ
ก็ควรจะถือโอกาสนี้ ไปรูปกระบวนการยุติธรรมสักทีหนึ่ง
อายการเนี่ย ที่มีการเปลี่ยนแปลงอัยการสูงสุดเนี่ยมันมีผลในส่วนรัฐบาลทุกทุกคสชนะครับที่มีการเปลี่ยนแปลงอำนาจท่านสูงนะครับ
แต่การจะทำตรงนี้เนี่ยถ้าชี้วัดจริงตรงไปตรงมาไม่ดูหน้าไม่ดูตากันนะครับผมว่าเชื่อว่าทำได้ลองแสดงอำนาจสักทีหนึ่ง
ผมขอเสริมอีกนิดนึง ในชั้นนั้นตอนตอนปี ห้าเก้า เนี่ยนะฮะตอนปี ห้าเก้าถึงหกศูนย์ หกสองเนี่ยเอ่ออัยการผ่านมามีท่านอัยการพงษ์นิวัฒน์ท่านอาจารย์ท่านอาจารย์เข็มชัยพวกเนี้ย เขาก็ไม่ยุ่งเรื่องนี้นะฮะ ค่ะ จริงๆหมดเวลาแล้วนะคะให้เสริมสุดท้ายแล้ว นะคะค่ะ ค่ะ อ่า
มันไม่ควรจะยุ่งมันก็เลยตามเลยไปได้แล้วก็ส่งสารไปให้ศาลพิสูจน์ความผิด
ที่เราคุยกันมาเนี่ยนะคะคุณผู้ชมคือการตามแขกรับเชิญที่เป็นผู้ซึ่งเป็นตัวละครในคดีเลยโดยตรงเนี่ย
สำหรับคดีนี้เพื่อเพื่อให้สัมภาษณ์ เกือบจะเป็นไปไม่ได้เลยนะคะณตอนนี้
กลไกของกรรมธิการสภาในสัปดาห์หน้านะคะซึ่งเราก็จะต้องตามแน่ในวันนั้น
สถานะของคนทุกคนในสังคมหรือเปล่า